ยังจำกรณีของน้องพิมฐานเน็ตไอดอลชื่อดังได้ไหมคะ
ที่เธอมีข่าวดราม่านะเธอติดโควิดค่ะ
แต่ตอนนั้นมีข่าวเพราะว่าเธอมาจากพื้นที่สีแดงจากกรุงเทพแล้วกลับที่เชียงใหม่บ้านเธอ
ซึ่งพอไทม์ไลน์ออกปรากฏออกมาโอ้โหโดนตำหนิอย่างแรงมากค่ะ
ล่าสุดเธอหายแล้วนะคะแล้วก็มีภาพนี้ปรากฏในโซเชียลค่ะคุณผู้ชม
เป็นภาพที่เธอเดินทางไปขอโทษตามร้านต่างที่เธอไปมาเนี่ยแหละค่ะ
นี่คุณผู้ชมนะคะอย่างที่บอกไปนะคะนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของเธอค่ะ
น้องพิมถาและครอบครัวค่ะได้เดินทางไปตามร้านต่างที่ได้รับผลกระทบ
แล้วก็มอบค่าเยียวยานะคะซึ่งเป็นความตั้งใจของตัวเธอเอง
แล้วก็คุณแบ็คทิติค่ะที่อยากมอบให้แก่ผู้ที่ประกอบการ
ที่ได้รับผลกระทบจากทั้งคู่นั่นเองค่ะ
รวมไปถึงนะคะร่วมสมทบทุนบริจาคโครงการ
ทุนการศึกษาให้กับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้วยนะคะ
น้องพิมถาบอกนะคะว่าทราบดีว่าไม่อาจเยียวยาในความเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้
แต่หวังว่าจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะคะ
โดยตัวเธอเองก็ขอบคุณร้านทุกร้านด้วยนะคะ
รวมไปถึงทุกสถานที่ที่เข้าใจแล้วก็ยอมรับการขอโทษในความผิดพลาดครั้งนี้ค่ะ
ทั้งคู่ขอน้องรับคำติทั้งหมดนะคะ
แล้วก็สัญญาจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะคะ
ซึ่งในภาพก็คุณแบงค์ไม่ได้ไปด้วยเพราะอยู่กรุงเทพ

เพราะว่าน้องสาวคุณแบงค์ทิติก็คือติดโควิดอยู่นั่นเองนะคะ
ก็เป็นภาพอัปเดตล่าสุดที่เราหยิบมาบอกเล่าเก้าสิบกันนี่แหละค่ะ
แต่ก็ถือว่าเป็นภาพที่ดีและการเกิดขึ้นนะคะ

แต่ว่ากลับไปขอโทษกลับ ไปมอบน้ำใจแบบนี้ก็น่ารักดีคุณผู้ชมค่ะ ใช่ ค่ะ